หมดไปอีกเปราะหนึ่งนะครับความร้อนแรงทางการเมือง
เพราะการประชุมสภาเมื่อวันที่สี่ที่ผ่านมา
สภาเดินหน้าต่อไปได้ไม่ล่ม
พอเดินหน้าต่อไม่ได้ไปได้ก็มีการโหวตกัน
พรรคอนาคตใหม่เสนอให้ตั้งกรรมธิการวิสามัญตรวจสอบผลกระทบจากการใช้อำนาจ
เรียกพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิทย์ ใครที่เกี่ยวข้องกับคอสช มาแจกแจง
ย้อนหลังเรื่องนั้นเรื่องนี้ยุ่งล่ะครับ ร้อนแรงแน่
แต่ว่าเอาละก็หมดไปเปราะหนึ่ง สภาไม่ล่ม
ตั้งกรรมธิการไม่ได้ญัตติตกไป แต่ว่า after shock ที่ตามมาสิครับ
เตอร์ช็อกที่ตามมาเนี่ย มันจะร้อนแรงต่อไปแค่ไหน
ถึงแม้ว่าบนโต๊ะจะบอกว่าไม่มีอะไรแล้ว
อย่างเรื่องระหว่างพักแกนนำ ระหว่างรัฐบาลกับพรรคประชาธิปัตย์
แต่ว่าตะกอนใจมันยังอยู่ไหมล่ะครับ ถ้าเราย้อนกลับไป
วาถะของนายกรัฐมนตรี ที่พูด
นายกรัฐมนตรีว่ายังไงครับ บอกว่าเมื่อเราเป็นพรรคร่วมรัฐบาลกันแล้ว
ไม่ใช่อยู่ดีๆคิดจะทำอะไรก็ทำ ถ้าผมอยู่ไม่ได้พวกคุณก็อยู่ไม่ได้นี่
ถ้าผมอยู่ไม่ได้พวกคุณก็อยู่ไม่ได้
ถัดมาวาทะของพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีมหาดไทย
อันนี้ก็จะถือว่าเป็นตะกอนอยู่ในใจไหมครับ
เพราะผลเอกอนุพงศ์บอกว่า ตอนที่ประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาล
ผมก็ช่วยดูแลบ้านเมือง ทำไมมาตอนนี้พวกผมชวนมาเป็นรัฐบาล
แต่ทำไมพักประชาธิปัตย์ทำแบบนี้
นี่ นี่คือคำพูดของ สองปอ

ในพรรคประชาธิปัตย์เองก็รุ่มร้อนด้วยเรื่องนี้
เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าในพักประชาธิปัตย์นั้นเนี่ย
ผลพวงจากการเลือกหัวหน้าพักสองยก
ยกแรกระหว่าง คุณอภิษฎกับหมอวรงค์
ยกสองระหว่างคุณอภิษฎระหว่างคุณจุลินกับคุณพีรพันธ์
ก็เป็นเรื่องที่เรียกกันว่าเกิดสภาพ หนึ่งพักสองพวก
เกิดขึ้นในพักประชาธิปัตย์ ฉะนั้นสภาพหนึ่งพรรคสองพวก
นี่แหละครับที่มันจะเกิดปัญหาจริงอยู่คนการเมืองรุ่น
เก่านักข่าวรุ่นเก่าอย่างพวกผมเนี่ยเราจะคุ้นชินว่า
นี่ประชาธิปัตย์เขาก็เป็นอย่างนี้แหละ เขามีวัฒนธรรมองค์
กรแบบนี้แหละ คล้ายๆกับว่ายามยามศึกเรารบยามสงบเราก็รบ
กันเองแต่ว่า ในอดีตมันไม่มีปัญหามากเหมือนกับตอนนี้
ตรงที่ว่าเกิดสภาพหนึ่งพักสองพวกเพราะ อิทธิพลที่มัน
เกิดขึ้นจากการก่อเกิดของกปปส ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดลามมา
ถึงห้าแปดแล้วเกิดการยึดอำนาจแล้วก็มามีการเลือกตั้ง
ประชาธิปัตย์ใหม่ จะต้องตามดูว่าผลพวงที่เกิดขึ้น
จากหนึ่งพักสองพวก มันจะทำให้ประชาธิปัตย์มีปัญหาภาย
ในมากน้อยแค่ไหน แล้วจะทำให้ประชาธิปัตย์นอกจากจะ
มีปัญหาภายในเหล่านั้นแล้วปัญหาภายในจะลามมาเป็นปัญหาภายนอก
กระทบต่อการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลมากน้อยแค่ไหนนี่ต้องตามดู
แล้วสุดท้าย ประเด็นสำคัญ การลงมติ ของสสพรรคฝ่ายค้าน
หรือ การแสดงตัวของสสพรรคฝ่ายค้าน ที่แสดงตัวเพื่อให้เดินเดินหน้าไปได้
ให้องค์ประชุมครบ หนังสือพิมพ์พาดหัวกันใหญ่เลยครับว่า
อะไรคือแรงจูงใจที่เขาเรียกว่าเกิดสภาพงูเห่าเกิดขึ้น
อะไรคือแรงจูงใจตอนนี้แต่ละคนก็ออกมาอธิบาย
ฟังได้ว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองฟังได้ว่าเป็นเหตุผลส่วนตัว
ส่วนหนึ่งก็บอกว่า ไม่อยากให้สภาล่มเป็นครั้งที่สาม วอล์กเอา
กันมาแล้วสองครั้งพอแล้ว ประชาชนด่าเอา
ฉะนั้นการไปแสดงตัวเพื่อให้สภาเดินหน้าไปได้เป็นครั้งที่สาม
เป็นเหตุผลส่วนตัวไม่เกี่ยวกับเรื่องเงิน
ไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินแปดหลักที่พูดพูดกัน ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริง ไม่เป็นไร
แต่ถ้ามีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง ที่เรียกกันว่าให้กล้วยเนี่ย
ที่เรียกกันว่า ตั้งแปดหลักแปดหลัก แปดหลักก็สิบล้านขึ้นนะครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงจะเรียกว่านี่เป็นสิ่งโสโครกทางการเมือง
ที่เรียกว่า รับกันไม่ได้ ก่อนหน้านี้เหตุการณ์แบบนี้เคยมีมาแล้วในอดีต
แล้ววันหนึ่งเราก็เรียกร้องให้มีการปฏิรูปการเมือง
ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งคราวก่อนโน้นด้วยซ้ำไป
ก่อนที่มีการยึดอำนาจเราพูดกันเรื่องการปฏิรูปการเมือง
แต่ว่าผ่านไปกี่ปีแล้วล่ะครับ แล้วเรื่องเก่ากลับมาใหม่
ถ้าสมมุติว่าเรื่องนี้มีการซื้อขายกันจริง ต้องตั้งคำถามว่าแล้วใครจะทำยังไง
เพราะว่าแน่นอนครับหลักฐานการจ่ายเงินเนี่ย
ไม่มีใครที่จะจับมือใครดมได้หรอก แต่ว่าสิ่งโสโครกการเมืองแบบนี้ ต้องโทษใคร
ผมน่ะโทษมาตลอดว่าโทษกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
รัฐมนูลปี สี่สิบ ห้าสิบ เขาเขียนกันไว้ ใครฝ่าฝืนมติพรรคแบบนี้
พักขับออกขับออกแล้วหมดสมาชิกภาพการเป็นสอสอ
ไปอยู่พักไหนก็ไม่ได้เพราะ เป็นสสไม่ได้
ทุกคนก็กลัวมติภักดิ์แต่รัฐมนูลปี
หกสิบ กรรมการร่างรัฐมนูลอยากจะให้สิทธิ์สส.
ไม่อยากให้สอสอเป็นลูกจ้างบริษัทก็เลยให้เอกสิทธิ์สอสอ

ใครที่โหวตไม่ตรงกับมติภักดิ์
ก็ไปอยู่กับพักที่ไปรับเงินเข้ามานั่นแหละครับ
ปัญหาคือถ้าเป็นอย่างนี้พักที่จะขับออกเขาก็ต้องชั่งน้ำหนัก
พักต้องหมดเงินไปไม่รู้ทั้งเท่าไหร่แล้วพอถึงเวลาขับให้พ้นจากพักไป
อ้าวก็ปิ้งปลาประชดแมวกันแบบนี้ แมวก็ชอบสิครับ
ก็คือได้ไปอยู่พักใหม่ในที่สุด พักเก่าก็จะไม่กล้าขับออก
แต่จะอยู่กันแบบพระอืดพระอมอยู่กันแบบอย่างนั้นน่ะ
สถาบันการเมืองพักการเมืองที่คิดว่าพยายามจะทำให้แข็งแกร่ง
ให้มีเป็นความเอกภาพหมดกัน
หมดกันเพราะรัฐธรรมนูญฉบับปีหกสิบเปิดโอกาสให้แหกข้อแหกโค้งได้
แล้วหน้าที่ใครล่ะครับถ้าเป็นอย่างนี้หน้าที่ประชาชน
ประชาชนต้องสั่งสอนว่า ถ้าพิสูจน์ได้ และเชื่อได้ว่า
ไปรับเงินรับทองเป็นงูเห่ารับเงินรับทองไปแหกโค้งแหกมติภักดิ
อย่างนั้นต้องไม่ให้ผุดไม่ให้เกิดครับ ต้องไม่ให้ผุดไม่ให้เกิด
ต้องให้บทเรียนและหลังจากนั้นเขาจะเรียนรู้กันเองว่าอ้อ
ถ้าทำแบบนั้นไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดนี่คือขีดเส้นใต้การเมืองของวันเสาร์นี้